คราวนี้เนี่ยเป็นผียาเสพติดค่ะ
เพราะอะไรล่ะผัวเมียเนี่ยเมายาบ้า
แล้วไปขอตังค์พ่อแม่ขอตังค์พ่อขอไม่ได้

รวบได้ทั้งสองผัวเมียเลยค่ะ

ฝั่งภรรยา เรียกเป็นนามสมมุตินางสาวเพนน่ะนะคะ

กำลังอยู่ที่บ้านที่ตำบลกกดูกอำเภอเมืองเลย

แต่สุดท้ายโดนตำรวจจับใส่กุญแจมือ
แล้วตรวจเจอเป็นปืนแก๊ปยาวกระบอกหนึ่งอยู่ในห้อง
ตัวชีม่วงสิคะม่วง

ตำรวจก็ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าเนี่ยผัวเมียคู่นี้นะ
เมายาบ้าถือปืนแล้วก็ไปทำร้ายพ่อ
เป็นพ่อของฝ่ายชายค่ะอายุเจ็ดสิบแล้วอะ
เข้าไปในบ้านพักแล้วก็เอาก้อนหินปลาข่มขู่ด้วยนะ

ตำรวจก็มีการนำกำลังเข้าไป
กำนันผู้ใหญ่บ้านไปตรวจสอบจนจับกลุ่มสองผัวเมียนี้ได้เนี่ยนะคะ
และจากการสอบสวนเนี่ยฝ่ายผู้หญิงบอกว่า
ไปขอตังค์พ่อสามีจะเอาไปซื้อยาบ้า
แต่พ่อผัวเนี่ยไม่ให้ทีนี้ก็เลยโมโหสิ
ไปบอกกับสามีเอาฝั่งสามีก็มาทำร้ายพ่อตัวเอง

หลังจากนั้นนะถือปืนกลับเข้าบ้านไปนอนค่ะ
ชาวบ้านเขาทนไม่ไหวไงก็เลยแจ้งข้อหา
เบื้องต้นก็โดนไปทั้งคู่เรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ
ส่วนตัวในอาทิตย์ก็จะโดนเรื่องเกี่ยวกับครอบครองปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วยนะคะ